พาคุณผู้ชมไปดูลีลาของสองสาวตำนานตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์กันบ้างดีกว่า

ในเพลงที่ว่ากดไลค์ย้อน

ของสาวเกรสติดตามในช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
เพื่อนที่ดีคือเพื่อนที่ support กันในทุกๆเรื่อง
อย่างคู่นี้เกรสเชียร์ความท้าทายก็คือ
เต้นอย่างไรให้พร้อมเพรียง
ปัญหาอยู่ที่ต้นฉบับหรือคู่ฉบับไปลุ้นกัน
ที่ส่งให้เรียกว่าใจส่งไปไม่ถึงคน

ร้อนกลางอกทนทนไม่ไหว อย่าปล่อยเอาไว้ แค่เพียงปลายนิ้วของเธอจะไม่ยากเกินไปกดเหล็กย้อนคืนมาให้ฉันที
เออคือเจ้าของเพลงอะต้นฉบับส่วนยายเชียร์ต้นแบบแบบว่าดันนี่ล่ะ
เต้นตามใจฉันเอามันไว้ก่อน
แต่ใดๆก็คือดูแล้วเพลินตาสบายใจไม่ไหวค่ะ sis
เจาะแจ๊ริมจอ